คลิปนี้ต้องหาคำตอบให้คุณผู้ชมได้ทราบกันด้วยนะครับ
เป็นคลิปที่แม่ค้าเขาถ่ายไว้

แถวหาดนาจอมเทียนที่ชมบุรี
เขาบอกว่าเทศกิจมาขับไล่แม่ค้าจักรยานยนต์พ่วงข้าง

แต่แหมร้านนู้นร้านนี้ทำไมไม่เห็นไปขับไล่เลย
เลือกปฏิบัติสองมาตรฐานหรือเปล่านะฮะ แล้วตรงนี้ห้ามขาย มันเป็นเขตอะไร ไม่ใช่เขตนาจอมเทียนเหรอ อ่าแล้วทำไมมันตรงนี้ไม่ได้ล่ะตอนเช้าเนี่ยเนี่ยมันกี่โมงเนี่ยสิบเอ็ดโมง
คุณจะให้มาขายแค่เฉพาะสี่โมงเย็นเหรอ ว่า แค่ มันจอดแช่ไม่ได้หรือไง คือเทศกิจมาต้องวิ่งหนี เฉพาะชุดนี้มา ชุดอื่นมาไม่ต้องวิ่งหนี คุณใช่ไหมคนคนนี้ใช่ปะ
ที่ว่ามาเก็บเงินคราวที่แล้วเนี่ยหนึ่งร้อยบาท
แม้แต่หนึ่งร้อยบาทครั้งที่แล้วก็มาเก็บ

ครั้งนี้อีกมันก็กำลังและกำลังและ

แม่ค้ากำลังตำหนิเทศกิจนะฮะ
เป็นแม่ค้าที่กำลังจะจอดรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

บริเวณชายหาดนาจอมเทียนที่ตำบลนาจอมเทียน

แต่เทศกิจมาไล่
ถูกแม่ค้าสวนกลับว่าทำไมจะจอดไม่ได้

แบบนี้เลือกปฏิบัติกันหรือเปล่านะครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พบว่าบริเวณจุดตรงนี้เป็นชายหาดนาจอมเทียน
หมู่หนึ่งตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชมบุรีครับ
เขามีการถมทรายสร้างชายหาดของกรมเจ้าท่า
เพราะว่าตอนนี้กำลังพัฒนาปรับปรุงให้เป็นชายหาดมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคุณ
ให้เป็นที่สาธารณะให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวพักผ่อนกันนะครับ
แล้วก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาจอดริมทางในการขายของกันเยอะเลย
พอจอดกันจำนวนมากเจ้าหน้าที่เทศกิจที่เทศบาล
ตำบลนาจอมเทียนก็ได้ออกกฎห้าม
มาจอดขายตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับ
หลังสี่โมงถึงมาจอดขายของกันได้
ทีนี้เราไปถามแม่ค้าส้มตำท่านหนึ่ง
ก็คือแม่ค้านิสาพึ่งฉ่ำ
ผู้ที่โพสต์คลิปแล้วก็มีปากเสียงกับเจ้าหน้าที่เทศกิจ

แม่ค้าเองก็ถามเทศกิจว่าตรงนี้จอดได้ไหม

แต่ต้องเคลื่อนไปในที่ที่ให้จอดหน่อย
แต่เราไม่ได้เคลื่อนเพราะไม่รู้ว่าบริเวณนั้น

คือดูไม่ออกช่วงไหนให้จอดช่วงไหนไม่ให้จอดนะฮะ

ท้ายที่สุดมีการพูดคุยกันจนเป็นที่เข้าใจแล้ว

ปฏิบัติงานของเทศบาลตำบลนาจอมเทียนนะฮะ
นายอเนกชาติเชื้อก็เปิดเผยเหมือนกันบอก
ทั้งหมดที่ได้เห็นคลิปว่าเถียงกัน

ผมได้กำชับพนักงานทุกคนให้พูดจาสุภาพ

เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่การจราจร

ส่วนการเก็บเงินร้านค้าไม่มีแน่นอน
ไม่มีการเก็บค่าที่ค่าอะไรนะฮะ
น่าจะเป็นผู้ประกอบการที่ไปเก็บเงินกันเอง
แต่ทีนี้จะต้องมาตรวจสอบกันหน่อย
ว่าเก็บเงินกันไปทำไมอย่างไรนะครับ
มันผิดกฎผิดระเบียบอย่างไรนะครับ